วัดนี่เราเห็นว่าถ้าช่วงไหนเขาระวังน้ำเนี่ย

ไปที่วัดพนันเชิงวรวิหารครับ
คุณผู้ชมวัดเก่าแก่และสำคัญที่พระนครศรีอยุธยา
นี่ฮะเจ้าหน้าที่เนี่ยเขายกแผงเหล็กหรือว่าแผ่นบังเกอร์
ทำเป็นเขื่อนชั่วคราวไว้ก่อนตลอดแนวริมแม่น้ำ
ระยะทางเนี่ยเจ็ดร้อยเมตรครับ
แล้วหลังจากนี้เนี่ยเขาจะเอาผ้าใบมาคลุม
ก่อนจะเอากระสอบทรายมาวางทับอีกชั้นหนึ่งครับป้องกันน้ำเอ่อล้นเข้าท่วมพื้นที่
แผ่นบังเกอร์นี้มันสูงเท่าไหร่สองเมตรครึ่งครับกว้างเมตรยี่สิบเซน อ่า
ปกติเนี่ยมันก็จะซ่อนอยู่ในแนวในแนวฐานเขื่อนถาวร
ตลอดแนวลำน้ำเจ้าพระยาแล้วก็แม่น้ำป่าศักดิ์บริเวณด้านหน้าแล้วก็ท้ายวัด
ระดับน้ำตอนนี้มันเหลืออีกสัก สามสิบถึงห้าสิบ เซนนะคุณผู้ชมมันจะถึงแนวตลิ่งแล้ว อะ โอ้โหนี่ฮะ อื้อ หือ
ขณะที่บริเวณตลาดบ้านแพนอำเภอเสนาซึ่งเป็นย่านเศรษฐกิจสำคัญ
พวกร้านค้าโรงเรียนสถานที่ราชการที่อยู่ริมแม่น้ำน้อย
ลองไปดูระดับน้ำเนี่ยเพิ่มขึ้นมาอีกสิบเซนครับ
ล่าสุดเจ้าหน้าที่เทศบาลต้องเสริมแนวคันดินกั้นน้ำจากแนวเขื่อน
แล้วก็ติดตั้งเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่เลยนะนี่เมื่อสักครู่เนี่ยน้ำสูบออกสูบออกตลอดเวลา
ชาวบ้านในชุมชนธรรมสิทธิเสนาครับที่อยู่ฝั่งตรงข้ามตลาดบ้านแผนเดือดร้อนนะสิ
เพราะว่าน้ำมันล้นตลิ่งครับมาท่วมบ้านพวกเขาแล้ว
แล้วก็ถนนทางเข้าหมู่บ้านนี้ต้องเดินลุยน้ำกันแบบนี้
หลายคนทิ้งรถไปแล้วรถไม่ใช้แล้วเอาเรือแทน ครับ

ส่วนที่วัดเกาะแก้วเกษดารามครับในอำเภอนครหลวง
ทั้งชาวบ้านทั้งพระสงฆ์สามเณรนี่คนละไม้คนละมือครับ
ช่วยกันเร่งกรอกกระสอบทรายสร้างแนวป้องกันน้ำท่วมบริเวณวัดครับ
หลังจากระดับน้ำในแม่น้ำป่าศักดิ์เนี่ยมันสูงขึ้นเรื่อยแล้วฮะ
พี่น้องที่อยู่ริมฝั่งแม่น้ำนะครับ
ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาต้องระวังเรื่องของระดับน้ำนะครับ
เพราะว่าอย่างที่น้ำแข็งรายงานไปนะครับ
เขื่อนเจ้าพระยาตอนนี้ระบายสูงสุดอยู่ที่ สองพันหกร้อย กว่าๆใช่ไหมนะครับ

อันนี้ไม่รวมกับปริมาณน้ำที่จะลงมาจากเขื่อนป่าศักดิ์ชลสิทธิ์อีกนะครับ
ทำให้จังหวัดพระนครศรีอยุธยามีปัญหานี้เกิดขึ้น